เนรคำถูกจับแล้วนะคะแล้วก็ถูกจับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
พร้อมกับข้อความที่เขียนว่าคนไทยในอเมริการวมถึงคนใกล้ชิดเณรคำ
ยังไม่มีใครเชื่อว่าเนรคำติดคุกจริง ก็มีการขอตรวจสอบหลักฐานการถูกจับและขึ้นศาล
เปิดเผยหลักฐานแล้วก็ข้อมูลการจับเณรคำที่เป็นลายลักษณ์อักษรภาษาอังกฤษต่อสาธารณชนค่ะ
ขณะนี้นายวีรพลสุขผลหรือว่าเนรคำถูกดำเนินคดีอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
แต่ก็ยืนยันค่ะว่าเนรคำนั้นถูกจับกุมจริงและเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของศาลสหรัฐอเมริกา
ในการพิจารณาส่งตัวกลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทย
ส่วนกรณีที่เพจดังกล่าวเรียกร้องให้เปิดเผยหลักฐานการจับกลุ่ม
พันธุ์ตำรวจโทพงอินบอกว่าข้อมูลทั้งหมดยังไม่สามารถเปิดเผยได้ในขณะนี้
เพราะอาจจะกระทบต่อกระบวนการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนได้
แต่ยืนยันค่ะว่าหากกระบวนการทั้งหมดแล้วเสร็จจะเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณชนอย่างแน่นอน